ความสัมพันธ์ก้าวไกลเพื่อไทยที่มีการจับตามองกันใน
ตอนนี้ถ้าไปถามคุณสุธินคลังแสงสสบัญชีรายชื่อ
แล้วก็แก่นำของเพื่อไทยเนี่ยนะคุณสุทินบอก
ก็ยังไม่ร้าวนะยังมีความสัมพันธ์ที่ดี
แล้วก็เชื่อว่าการเลื่อนโหวตนายกรัฐมนตรีออกไปน่าจะเป็นผลดีนะคะ
เพราะว่ารอนิดนึงแต่ว่าจะได้ผลที่คุ้มค่าค่ะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวได้คุยกับคุณสุธินคลังแสง
แต่ตอนที่คุยเนี่ยตอนนั้นยังไม่มีประกาศออกมานะคะ
ว่าเลื่อนการประชุมรัฐสภาวันที่ ยี่สิบเจ็ด ออกไปนะคะ
ซึ่งคุณสุธินก็บอกว่าถ้าเลื่อนเนี่ย
ก็ยังพอมีเวลาไม่ต้องรีบร้อนนะ

ที่อาจจะไม่มีหนึ่งในแปดพัก
อย่างที่ตนเคยแสดงความคิดเห็นไปก่อนหน้านี้แล้วหรือเปล่า

เรายังพูดคุยกันได้อยู่คิดว่ายังเดินไปด้วยกันได้
แต่ก็ยอมรับว่าลำบากใจกันทุกทาง
ข้างหน้าก็ไม่เอาทางนั้นทางนี้ก็ไม่ได้
มันก็ต้องลำบากใจแต่เชื่อว่าทุกอย่างจะจบได้ค่ะ
ตอนนี้มันมีการมองว่าแก้วมันมันจะร้าวแล้วมันจะแตกเลยไหมพี่สุทิน ไม่หรอก ไม่หรอกยังคุยกันได้อยู่

คุยได้
มันก็ก็ลำบากใจหน่อยแต่วันนี้ก็ลำบากใจทุกทาง

ข้างหน้าก็ไม่เอาทางนั้นก็ไม่เอาทางนี้ทางนี้ก็ไม่เอาทางนั้น

คุณสุธินก็บอกให้กำลังใจต้องให้กำลังใจทีมเจรจานะคะ
ส่วนการเลื่อนโหวตนายกรัฐมนตรีออกไปเนี่ยนะคะ
คุณสุธินตอบว่าทุกอย่างก็เป็นไปตามระบบ
แต่คิดว่าเป็นผลดีมีเวลาได้ทำอะไรหลายอย่าง

ไม่ต้องรีบร้อนยอมเสียเวลาหน่อยแต่คุ้มค่ะ